วันนี้เรื่องราวการเมืองเนี่ยมันมีหลายแง่มุมมากๆนะครับ
และคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามไทยรัฐมานาน
น่าจะคุ้นเคยกับการ์ตูนิสต์คุณชัยราชวัฒน์นะครับ

เราเคยเห็นผลงานลายเส้นในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมา

วันนี้ครับเป็นการกลับคืนสู่จออีกครั้ง
ของผู้ใหญ่มาและไอ้จ่อยแห่งทุ่งหมาเมิน
มีความเหมือนจริงมากๆหน้าตาอารมณ์
บอกเลยครับว่าจะทำให้คุณผู้ชมทุกคนแล้วก็มิ้นท์เนี่ย
รู้สึกเหมือนกับว่าผู้ใหญ่มากับไอ้จ่อยเนี่ย
เขามีชีวิตจริงนะและวันนี้เสนอตอนแรกครับ
กับชื่อตอนที่ว่างามไส้

งามไส้จะงามยังไงเชิญชมครับ
มใหม่ของรัฐบาลนะสิผู้ใหญ่
ฉันนะเห็นรายชื่อของแต่ละคนแล้วโอ้โห
งามไซส์จริงเลยผู้ใหญ่
ไอ้ที่เองว่างามไส้น่ะมันงามยังไงวะ
เอ้า ผู้ใหญ่ไม่เห็นเหรอ
มีทั้งแป้งงี้ เจ้าพ่องี้
ไม่เรียกว่างามไส้ละจะให้เรียกอะไรล่ะผู้ใหญ่
แล้วเองไปรู้เรื่องพวกนี้มาได้ยังไงล่ะไอ้จอย
ข่าวเกิดที่นู้นแป๊บเดียวก็รู้ถึงที่นี้แล้ว
ผู้ใหญ่เนี่ยไม่อัพซอฟต์แวร์ตัวเองบ้างเลย
นี่ไอ้จ่อยลามปามนะเองเนี่ย

ยังไงซะเราก็ต้องให้เขาแสดงฝีมือก่อนสิ

แล้วจะสรุปได้เมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ
ฉันจะร้องแล้วเนี่ย

ก็แล้วแต่เองสิวะ ก็อยากจะลองก็ลองไป
ยังไงพวกเราก็ต้องให้เวลาเขาทำงานซะก่อน

แต่จะลองว่าเราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน
ไปเลยนะไปไกลนู้นเลย

ไปลองให้ไอ้ฉ่ำฟังที่กลางทุ่งกลางนาโน่น